คุณผู้ชมมาต่อเนื่องข่าวนี้กันเลยดีกว่า

เป็นความฝันที่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ

อยผมอยากสีโดนพี่เคลลี่ทีบ

จริงเหรอทำไมเบิ้ลอยากโดนพี่แคลรี่ถีบคะ
อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะคะเป็นเรื่องจริงที่เล่าจากปากของของอ้ายเบิ้ลปฐุมราชนะคะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคู่นี้เขาได้เล่นละครด้วยกันค่ะ
คือในเลือดเนี่ยเขาเป็นแบบคู่อริกันค่ะคุณผู้ชม
แล้วด้วยความที่เบิ้ลเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับพี่เคลลี่ตั้งแต่สมัยเล่นคมแฝกอะ

เขาเลยมีความฝันว่าสักวันหนึ่ง
คันได้เล่นละครอยากสิโดนไอแสนราชศรีกระโดดถีบสักเทือ
บอกจังสั้นค่ะคุณผู้ชมแล้วใครจะไปคิดว่าฝันนั้นกลายเป็นจริงค่ะ
เมื่อในละครเรื่องใหม่มีซีนที่พี่เคลลี่เตะต่อยปล่อยพลังแล้วก็กระโดดถีบไปเลยค่ะ
แล้วความฮาคือพอพี่เคลลี่ถีบ

ค่ะเป็นจริงแล้ว ในที่สุดก็โดนแสนราชสีห์พันถีบแล้ว
ไปฟังเสียงทั้งสองท่านเลยค่ะ
แบบความฝันของผมเลยที่จะได้แสนราชศรีจากคมแฝกมาถีบผม เขาดูละคร
ติดตามผลงานพี่ ใช่เขาติดตามละครบู๊ผมมาหลายเรื่อง

เขาอันนี้ไงกลมแตก

แต่ว่าดีใจครับได้ประสบการณ์จากพี่เคลลี่เยอะมาก

ดีใจมาก อยากที่โดนถีบ ตลอด ใช่ แฟนราชสีห์ แบบนั้นเลย ค่ะ ความสุข เออ เออนะคะ